คุณผู้ชมมีชาวบ้านหลังนึงเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ
วันก่อนโดนขโมยปลาร้าจากครัว
มาวันนี้ถึงขั้นพังกำแพงพังครัวขโมยข้าวสาร
เห็นทนโทษว่าขโมยคือใคร ครับ

ขึ้นชื่อว่าเจ้านี่คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องมีสี่ขา
จะใช่คนนะ ช้างป่าคุณแต่คุณงงไหมล่ะช้างป่าขโมยปลาร้านะ
เอองงอยู่นะ เออขโมยปลาร้าไปสองวัน มันอยากจะนัวเหรอฮะ
อีกวันหนึ่งกลับมาสงสัยเห็นว่าแบบกินอย่างเดียว
มันอาจจะเค็มเกินไปเลยมาขโมยข้าวสารต่อ
พังครัวชาวบ้านอย่างนี้เลยค่ะเป็นครัวของบ้านหลังนึง
บ้านคลองเตยนะที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
พังยับเยินไปหมดข้าวของแตกกระจายกำแพงก็พัง
ละมุดหรือพลายละมุดเนี่ยมันบุกเข้ามาขโมยอาหารไปกินค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าตีสองกำลังเคลิ้มเลย
หลับจะสนิทอยู่แล้วเชียวหมาก็เห่าลั่นมาหลังบ้าน
น้องสาวเลยลงมาดูโอ้โหละมุดละมุดมาหาอะไรดึกดื่นขนาดนี้
มุดยืนอยู่หน้าบ้านแล้วพังกำแพงห้องครัวเข้ามาเลยนี่
ตอนที่เขามา โอ้โหตัวเขาสูงใหญ่กว่าหลังคา หน้าตาเขาดูล่าเริงอยู่ไหมล่ะ
เรออะแล้วละมุดก็พังกำแพงเข้ามาเลยค่ะ
จริงละมุดอาจจะไม่ได้พังละมุดอาจจะแค่เดินเข้ามาเฉยๆ แต่ตัวเขา ใหญ่ แต่ว่าแรงเขาเยอะ
นะแล้วก็มาขโมยอาหารไปกิน คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าพยายามจุดประทัดไล่แล้วอะ
มันก็ไม่ไปอะมันเอาข้าวสารหนีไปอะหนึ่งถุงสิบห้ากิโลกรัมอะ
เขากินทั้งบ้านละมุดกินตัวเดียวเหรอเลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ชุดจิตอาสา
เฝ้าระวังช้างป่าให้มาช่วยผลักดันละมุดกลับเข้าป่านะคะ เจ้าหน้าที่จิตอาสาแปดนาย
แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านก็เลยต้องออกมาผลักดันละมุดกันตีสองตีสามเนี่ยค่ะ
สุดท้ายไล่ไปได้ตีห้า ตีห้ากว่าละมุดจะยอมถอยทัพกลับไป โอ้โห
เจ้าของบ้านบอกอีกว่าโอ้ยนี่ไม่ใช่ว่าครั้งแรกนะ
ไอ้ข้าวสารสิบห้ากิโลกรัมหนึ่งถุงวันนี้เนี่ยมันคือครั้งที่สองแล้ว
เพราะสองวันก่อนละมุดก็มาพังกำแพงอีกข้างนึงอะ
ที่เห็นพังอะละมุดพังไปรอบนึงแล้วละมุดเอาปลาร้าไป
แล้วละมุดเอาผงชูรสไปด้วย ละมุดเอ้ยป่วยนะลูก เออ
เขาทำอาหารเป็นเหรอฮะทำไมเอาแบบว่าตัวที่มันเอาไว้ชูรสชู
ชูโรงไปอย่างนั้น รู้ว่าไปชูอะไร

แต่เออละมุดเอาข้าวสารไปแต่ข้าวสารก็คือยังไม่ได้หุงไง
ชาวบ้านตอนนี้คือบางคนฟังก็รู้สึกว่าเออตลกเนอ
ช้างมันเอานู่นเอานี่ไปแต่เจ้าของบ้านไม่ตลก

คือช้างเจตนามันคงไม่ได้มาทำร้ายเราหรอก

เกิดเราหลับอยู่แล้วมันเดินพังพังเข้ามาเนี่ย
ถล่มใส่เราเราเกิดอันตรายขึ้นมาก็ไม่รู้จะยังไง

มีช้างป่าที่มีงานและลูกน้อยออกหากิน

แล้วช้างป่าอีกสองตัวนั้นน่ะ

ทำยังไงที่จะผลักดันช้างป่ากลับเข้าป่า

คือพื้นที่ ตรงนี้ต้อง ไปดูด้วยว่าเป็นพื้นที่ป่าเดิม สรุปไป
แล้วชาวบ้านคือลุกพื้นที่เข้าไปหรือว่าเป็นพื้นที่ของชาวบ้านอยู่แล้ว
แล้วช้างเขาไม่มีอะไรจะกินในป่าแล้วเลยออกมาอย่างนี้
หรือต้องมีการโครงการแบบปลูกต้นอะไรที่มันเป็นของกินของช้างเติมเข้าไปในป่าเยอะๆไหม
ฝากทางการช่วยดูให้หน่อยนะครับ นะคะ